คุณผู้ชมคะมีคุณยายท่านหนึ่งค่ะเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ออกมาบอกคนร้ายว่าอย่าทำแบบนี้เลยเห็นใจกันหน่อย
หลานชายของคุณยายเนี่ยอายุแค่หกขวบนะคะ
เสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำ ก็เลยนำร่างของหลานเนี่ย ค่ะ
เอาไว้ในเบ้าปูนข้างวัดข้างเมนเนี่ยค่ะเพื่อที่จะนำไปชาปนกิจในช่วงเดือนถัดไป
ทีนี้มีคนร้ายไปเจาะเบ้าปูนที่อยู่ข้างเมนตรงนี้เนี่ยนะ
แล้วก็ไปเอาเหมือนกับชิ้นส่วนกระโหลกหน้าผาก ของหลานไปอะ กระดูกหน้า ผาก
คาดว่าคนร้ายน่าจะเอาไปทำเป็นเหมือนเครื่องรางของขลัง ค่ะ
เน่งที่จะเอาชิ้นส่วนของหน้าผากไปแบบนี้
คุณยายบอกว่าเสียใจมากนะคือหลานเสียชีวิตเนี่ยก็เสียใจมากแล้ว
พอมารู้ว่าคนร้ายมาขโมยบางชิ้นส่วนของร่างกายหลานชายไปเนี่ย
ยิ่งเสียใจหนักมากเพราะว่าเวลาชาปนกิจเนี่ย
คนในครอบครัวก็อยากจะให้สภาพร่างกายของหลานเนี่ยครบสามสิบสองไง
ไม่ให้แบบหายไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเหมือนเขาบอกว่าการที่จะเอาเอาเอ่อ
ชิ้นส่วนเนี่ยนะไปทำปั้นเน่งไปทำเครื่องลางเนี่ย
มันต้องสะกดวิญญาณถ้าใครรู้จักอะที่เขาที่เขาพูดถึงกันบ่อยคือ
แม่นาคพระขนงที่เขาบอกว่าสะกดวิญญาณแม่นาคพระขนงเอาไว้ในกระดูกชิ้นส่วนหน้าผากเป็นปั้นเน่งนี่แหละ
ใช่ตามความเชื่อคุณยายก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้คนร้ายก็ต้องมาสะกดวิญญาณหลานชายของคุณยายไว้อะสิ
คือเป็นรูแบบนี้เลยอะค่ะขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคุณผู้ชมแต่เห็นใช่ไหมว่ามันเป็นรูแบบ
นางอุไรรัฐสุวรรณหงษ์อายุสี่สิบห้าปีนะคะไปแจ้งความเลยค่ะ
บอกว่าศพของหลานก็คือเด็กชายสุกลวัฒน์อยู่ศรีเจริญหรือน้องก้าวอายุหกขวบเก้าเดือนนะคะ
น้องก้าวเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำมกราคมปีนี้ล่ะค่ะ
นำศพบรรจุไว้ในเบ้าปูนข้างเมนที่วัดส่งเสริมธรรมตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
คือรอให้ครบหนึ่งปีตามประเพณีอีสานแล้วก็รอแม่ที่อยู่ในเรือนจำพ้นโทษออกมาในเดือนสิงหาคมนี้
ก็เดี๋ยวจะมีการทำพิธีฌาปนกิจแต่ปรากฏว่าเนี่ยคนร้ายไปทุบเบ้าเจาะหัวกะโหลกก็เลยเชื่อว่าเป็นแก๊งคุณไสยมนต์ดำเอาไปทำปั้นเหน่งนะคะ คุณยาย
บอกว่าเพิ่งทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบร้อยวันให้กับน้องก้าวเมื่อห้าพฤษภาคมค่ะ
เมื่อสองวันก่อนหลวงปู่ถนอมเจ้าอาวาสวัดส่งเสริมธรรม
ให้ชาวบ้านไปบอกว่าเนี่ยเบ้าที่บรรจุศพน้องก้าวแตก
ให้ไปโบกปูนให้เรียบร้อยหน่อยก็เลยนำอุปกรณ์ไปจะโบกปูนปิดเบ้าให้หลาน
แต่ทีนี้พอส่องดูศพปรากฏว่าศพของน้องอะค่ะนอนลักษณะเหมือนกับตกหมอนอะ
แล้วก็พบว่าถูกเจาะเอากระดูกหน้าผากไปด้วย
คุณยายก็เลยบอกว่าตอนน้องก้าวมีชีวิตอยู่รักน้องมากรักหลานมาก
คือเหมือนกับแก้วตาดวงใจเลยนะคะ
พอหลานจมน้ำเสียชีวิตก็เสียใจร้องไห้แทบขาดใจนะคะ
แล้วทีนี้พอมารู้ว่าคนมาทุบเบ้ามาแอบเจาะกระดูกหน้าผากของหลานชายไปอีกเนี่ย
พอรู้ว่าน่าจะเอาไปทำคุณสายมนต์ดำยิ่งสงสารหลานมาก
เชื่อว่าหลานต้องถูกสะกดวิญญาณเอาไว้แน่
ก็เลยฝากถึงคนที่มาเอาไปอะค่ะเอามาคืนเถอะ
เพราะเมื่อถึงเวลาที่ต้องชาปนกิจศพหลานชายเนี่ย
อยากให้หลานชายมีร่างกายครบ
ได้นะคะ ให้มันครบสามสิบสองเนาะสามสิบสองประการ แล้วขาดส่วนไหนไป
ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะพลตำรวจรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
แล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลพยานแวดล้อมวัตถุพยาน
แล้วก็เชิญพระสารวุฒิอัคธรรโม พระลูกวัด
วัดส่งเสริมธรรมไปค้นกุฏิที่ห่างออกไปจากเมนประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะไปเจอค้อนปอนเลื่อยแฉลงสว่านไฟฟ้า
ค้อนตอกตะปูทั้งหมดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างนะ

ใช่ก็ให้ตรวจค้นกุฏิปูนชั้นเดียวก็พบพระเครื่องจำนวนมาก
มีลูกประคำกระปุกพลาสติกบรรจุของเหลวคล้ายกับไขมัน
ขุ่นข้นนะคะวางอยู่สองกระปุก
พระสารวุฒิเขาบอกว่าอ๋อเป็นยานวดคลายกล้ามเนื้อแก้ปวด
แต่สิ่งต่างที่พบคือตำรวจบอกว่าก็มันแอบน่าสงสัย
ทำไมพระต้องมีของแบบนี้อยู่
แต่ไม่เจอกระโหลกของน้องก้าวนะคะ
พลตำรวจรีวรณัฐก็เลยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ว่ามีกลุ่มคนร้ายไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
เพราะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะเหมือนกับเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอะ
มีหลายกลุ่มเลยนะคนร้ายก็ไปตระเวนลงมือก่อเหตุ

ซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าคนร้ายที่ถูกจับได้และจำคุกอยู่พ้นโทษหรือยัง

ออกมาจากเรือนจำหรือยังแต่ตำรวจบอกว่าน่าจะออกมาแล้วอะ
เพราะว่าคำพิพากษาสารตัดสินจำคุกไปแปดเดือน
มันก็ตั้งแต่ปีห้าแปดนี่ปีหกสองแล้วอะ

ก็เลยคาดว่าเป็นกลุ่มเดิมออกมาปุ๊บก่อเหตุแบบเดิม
ก็ทำเรื่องของแบบมนต์ดำคุณสัยเหมือนเดิม
ก็เลยสั่งให้ตรวจสอบกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ต้องสงสัยเบื้องต้นก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวก็จะขยายผลตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ